ส่วนน้ำท่วมโคราชหนักที่สุดในรอบสิบปีจริงฮะฝั่งหนึ่งนะฝั่งหนึ่งนะ
ป้องกันจราเข้หลุดฝั่งหนึ่งคือต้องขนศพผู้ป่วยโควิด

หน่วยกู้ภัยฮุกสามหนึ่งนครราชศรีมานะครับเร่งขนย้ายนะครับร่างผู้ป่วยโควิด สิบ
ที่เสียชีวิตอย่างทุลักทุเลออกมาจากโรงพยาบาลมหาราช
คือน้ำจากลำตะคองเนี่ยมันทะลักทะลุรอยรั่วของพนังกั้นน้ำเข้าไปโรงพยาบาลสิครับ
ทำให้เกิดน้ำท่วมขังในพื้นที่ของโรงพยาบาลอย่างหนักนะครับ
แล้วก็ขนลงนะครับข้ามแนวกระสอบทรายที่มาวางกั้นน้ำนะฮะ
ชะลอไม่ให้ทะลักเข้าไปในโรงพยาบาลเพื่อส่งไปชาปนกิจที่วัด
ส่วนที่วัดสาลาลอยนะครับตะบนในเมืองอำเภอเมืองนครราชศรีมา
เป็นวัดเก่าแก่ที่เท้าสุระนารีหรือว่าคุณย่าโม
และพระยาสุริยเดชหรือประหลัดทองคำประหลัดเมืองนครราชศรีมาสามีสร้างขึ้นนะ
น้ำเนี่ยมันเอ่อล้นเข้าท่วมนะครับใน วัดระดับน้ำสูงประมาณสามสิบบางจุดห้าสิบเซนติเมตรนะฮะ โอ้ ครับ
น้ำเข้าท่วมจุดสำคัญในวัดนะครับเช่นบริเวณรูปปั้นคุณย่าโม
สำนักปฏิบัติธรรมโบสถ์หลังเก่าร้านค้าต่าง
รวมถึงรูปปั้นไก่ที่ประชาชนเนี่ยเอามาเส้นไหว้โอ้จมน้ำหมดเลยฮะ
ขณะที่ฟาร์มจราเข้ขนาดใหญ่ห้าบ่อนะครับ คือมีจระเข้อยู่กว่าพันตัวในพื้นที่ตำบลหนองกระทุ่ม
อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานี่โอ้โหดูดิดูตัวสิ ฮะ โอ้ตัวใหญ่เขื่องมาก
เจ้าของฟาร์มนะครับต้องจัดเวรเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
จากระดับน้ำมันเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
งานศูนย์ปภเขตห้านครราชศรีมาและอบตในพื้นที่นะครับ
นำรถแบ็คโฮสามคันมาเตรียมเอาไว้นะครับมาเร่งขุดลอกคลองส่งน้ำนะฮะ
ให้มีความลึกให้กว้างให้สามารถรับน้ำระบายน้ำนะครับ
เนื่องจากจะรองรับพื้นที่จากฟาร์มจราเข้คือที่เห็นตัวใหญ่แบบนั้นนะคุณผู้ชมฮะ
เจ้าของฟาร์มเขาอธิบายแบบนี้จริงเนี่ยเลี้ยงส่งขายเนี่ยไม่ได้ตัวใหญ่ขนาดนี้หรอก
แต่โควิดสิบเก้าไม่ได้ส่งมาปีนึงแล้ว ไอ้จระเข้มันก็โตขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันสิครับโอ้โ ฮ
เลยตัวใหญ่โอ้โหอย่างที่คุณผู้ชมเห็นแบบนี้ฮะ
อย่าได้โผล่หลุดออกมาสักตัวสองตัวนะ ใจคอไม่ดีแน่

หมุนลงมาทีละเซนทีละเซนทีละเซนเนี่ยกว่ามันจะปิดขนาดนี้เนี่ย มันไม่ใช่ง่าย
แล้วถ้าคุณพูดว่า มีคนไปแอบเปิดอย่างเงี้ยใหญ่ผมก็ยอมไม่ได้พรุ่งนี้ตำ
ต้องมาตรวจสอบทั้งหมดว่าใครจะไปแอบเปิดแล้วประชาชนเดือดร้อนทั้งหมดเนี้ยผมยอมไม่ได้ มันต้องหาสาเหตุ ครับ นะอย่างนี้เข้าไปถึงท่วมหมดเลยนะหมู่บ้านในนี้ท่วมหมดเลย นะมันเหมือนกับมันเหมือนกับเขื่อนแตกเลยนะ นายกแจ๊ดเดือดฮะเดือด
เหมือนดุเจ้าหน้าที่เหมือนฉะเจ้าหน้าที่

อย่าเพิ่งโกรธเจ้าหน้าที่นะ ตอนนั้นอารมณ์มันมันเดือดจริงๆอะนายกแจ๊ส
ตำรวจโทคำรณวิทย์ทูปกระจ่างนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ต้องเดินเดินทางมาในพื้นที่มาที่ประตูระบายน้ำฮะประตูระบายน้ำคลองบางนาอยู่ที่สามโคกปทุมธานี แล้วไม่ได้มาดูแล้วไม่ใช่มาดูเฉยๆมาหมุนอะอะไรนะมาหมุนฮะหมุนประตูระบายน้ำ
ช่วยกันหมุนเหรอใช่แต่เฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่า
เวลาหมุนเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะ
กว่าประตูระบายน้ำมันจะลงมาแต่ละมิลแต่ละมิล
นายกแจ๊ดช่วยกันหมุนนายกเมื่อยคนอื่นมาหมุนชาวบ้านมาหมุน
สลับกันหมุนเวียนไปแบบนี้จนกระทั่งสามารถปิดประตูระบายน้ำได้
แต่กว่าที่จะปิดได้เป็นชั่วโมง เป็นชั่วโมงฮะปิดได้เรียบร้อยแล้ว
ชาวบ้านก็โล่งใจเพราะว่าหากปล่อยไว้หากปล่อยไป
รับรองว่าด้านล่างพื้นที่เนี่ยน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะฮะ
นายกแจ๊คก็บอกปล่อยแบบนี้ได้ยังไงและต่อไปจะทำยังไง
ก็เลยมีการแจ้งไปเบื้องต้นทางนายอำเภอสามโคก
ท่านนายอำเภอมนตรีลังกานิลังกาพินนายอำเภอบอกว่า

ซึ่งเป็นเจ้าของโครงการนี้ให้มีการตัดกระแสไฟ
อ้าวแล้วตอนปิดทำไมไม่ใช้ไฟฟ้าปิดอะมัน เป็นมือหมุนเหมือนกัน ตอนเปิดมันก็เหมือนมือหมุนตอนปิดก็เหมือนมือหมุนนะฮะให้มีการตัดกระแสไฟจะได้ไม่มีใครลักลอบไปเปิดประตูระบายน้ำครั้งนี้ได้อีกนะฮะนั่นสิคะอ๋อ
ถึงขั้นนายกแจ๊ดเนี่ยเกิดอาการฉุนเกิดอาการเดือดเลยทีเดียวครับ
ค่ะถ้าลงพื้นที่ต่อเนื่องเลย นะคะ ต่อเนื่องจริง